คุณผู้ชมครับทานข้าวเช้าหรือยังทั้งสองท่านทานหรือยัง

ต้องทานอาหารคลีนครับ คลีน ใช่

ไปเห็นตัวบางตัวอยู่อะไปชมภาพ

มันหายไปไหนอะกินไปแล้วหรือเปล่า
เขาบอกว่านี่คือของแถมแมลงสาโผล่ในข้อกล่องอาหารคลีน
แล้วย้ำว่าคือแบรนด์ดังด้วยนะครับ
อวสารอาหารเที่ยงสายคลีนเจอแมลงสาปในอาหาร
พร้อมระบุว่าเป็นคนเลือกทานมาก
ไม่ควรจะมาเจออะไรแบบนี้แถมราคาก็

คืออาหารคลีนเจ้าดังมันก็แพงถูกไหม

อาหารคลีนลดความอ้วนนี้มีดาราสาวคนหนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ตัวเขาก็สั่งมาเป็นคอร์สระยะเวลาสิบวันราคาประมาณ สามพัน บาท
คือจะมีสามมื้อเนอะสิบวันนะฮะ
เมื่อวานสั่งอาหารมื้อเที่ยงมาปรากฏว่าโอ้โหกำลังจะตัก
คือกินแล้วบางส่วนนะฮะแล้วก็ตักขึ้นมาเจอแมลงสาปตัวนี้
หลังเกิดเรื่องก็ติดต่อไปยังพนักงานของทางร้าน
บอกว่าเขาจะให้ทานฟรีหนึ่งมื้อแต่ว่าตัวเองบอกว่า
ขอคืนคอร์สทั้งหมดไม่กินแล้ว
เพราะไม่รู้ว่ากล่องอื่นมันจะเป็นยังไง เออก็เลยขอคืนคอร์สและกันขอเงินคืนด้วยนะฮะล่าสุดดาราสาวที่ กินไม่ลงอะ
เป็นพรีเซนเตอร์ปรากฏตัวคือคุณตั๊กบงกฎ เป็นพรีเซนเตอร์อาหารคลีนยี่ห้อนี้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าช่วยด้วยถูกวางยา
อยากขายดีเกินสู้ค่ะ
ทำธุรกิจต้องเจออะไรแบบนี้
อยากอนาคตไกลต้องถูกทดสอบสู้ค่ะ
แฮสแท็กดูแมลงสาปให้ดูลอยนะ
เหมือนถูกจับมาวางยังไม่ถูกผัดเลย
คุณผู้ชมตีความเองนะว่าหมายถึงอะไร
เวลาต่อมาบริษัทผู้ผลิตอาหารคลีนอันนี้ก็ไปพูดคุยหลังไมค

ก็คือทั้งฝ่ายหนุ่มที่เจอแมลงสาปแล้วก็ฝ่ายคุณตั๊ก
สุดท้ายก็มีการลบโพสต์ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ

หรือว่ามันคือการกันแกล้งหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน

ยังอีกเหรอคะ ไปดูของหวานกันบ้าง

นมเบื้องขายตามอะไรไงงานวัดอะไรอย่างนี้

ดูดิเฮ้ยมาได้ยังไงอะมันเป็นตะปูหัวใหญ่ยาวหมกในครีม
ตายแล้ว ย้ำว่าหมกอยู่ในครีมโปะด้วยหน้าฝอยทองคือไส้หวานเนอะ
กัดไปแล้วด้วยจ้ะ เออทำเอาสาวเจ้าของเจ้าของโพสต์นี้มึนว่า
ตะปูไปอยู่ในครีมได้ยังไงมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำครีมอะไรใดทั้งสิ้นนะฮะ
แปลกใจว่าทำไมแม่ค้าตอนปาดครีมไม่สะดุดเลยเหรอว่ามันมีตะปูอยู่หรือยังไง
เจ้าของโพสต์ก็บอกว่ากินไปจะหมดอยู่แล้วมาเจอชิ้นสุดท้ายพอดี
ถือว่าโชคดีแล้วกันที่กัดไปแล้วเจอไม่งั้นก็คงจะลงคอไปแล้ว
ที่สำคัญขนมเบื้องซื้อมาบอกว่าไม่อร่อยเลย
แล้วก็มาเจอตะปูด้วยนะครับ

มีตะปงตะปูไหมมีแมลงสาปไหม